เอามาดูเรื่องของการปราบรามแก๊งค้ายาเสพติดกันหน่อยนะฮะ
ถ้าท่านผู้ชมยังพอจำได้เนี่ยเมื่อสักปีที่แล้วนะฮะ
ยาเสพติดรายใหญ่ในพื้นที่ภาคกลางนะฮะเป็นเครือข่ายสระบุรีกับรบบุรีนะครับ
แก๊งนี้เนี่ยเป็นพี่น้องฝาแฝดที่เป็นหัวหน้าแก๊งนะครับ
เขาเรียกว่าแก๊งแฝดธมินคิสเนอร์ เป็นลูกครึ่งด้วยเป็นพี่น้องฝาแฝดกัน
แล้วตอนที่ไปตรวจค้นจับกลุ่มเมื่อปีที่แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
โดยปฏิบัติการภัยยะสยบภัยรีเนี่ย
ฝาแฝดผู้น้องอ่าที่ชื่อว่าในมิกคิสเนอร์หรือว่านายสุภาชัยทารีรักษ์นะครับอ่า
ถูกยิงเสียชีวิตค่ะส่วนฝาแฝดผู้พี่ชื่อว่าในแม็กซ์
หรือว่านายชัยวุฒิคิสเนอร์ หลบหนีไปตามรายงานข่าวบอกหนีออกนอกประเทศไปเลยนะครับ
แต่ล่าสุดปรากฏว่าในแม็กซ์หรือว่าชัยวุฒิคิสเนอร์วัยยี่สิบหกปีนะครับ
ที่เป็นแฝดผู้พี่นะในฉายาแฝดนรกคิสเนอร์เนี่ย
ได้กลับเข้ามาที่ประเทศไทยนะครับ
เพราะว่าจะมางานศพของแฝดน้องที่วัดส่างโศกอำเภอบ้านหมอนะครับ
เขาจะจัดขึ้นเมื่อสามสิบมิถุนายน สงสัยจะเก็บศพไว้นานนะครับ
ตำรวจรู้ข่าวฮะเขาก็รอจ้องตะครุบตัวอยู่แล้ว
พอรู้ก็ไล่ติดตามจับกลุ่มตัวนะครับ
ปรากฏว่าวันนี้ครับชุดปฏิบัติการของตำรวจภูทรภาคหนึ่งนะครับ
ก็ตามไปเจอนะฮะไปถึงจุดนู่นนะครับ
แถวตำบลทานเกษมอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี
ริมถนนสายพระพุทธบาทโคกตูมนะครับ นายแม็กคิสเนอร์ผู้ต้องหาในคดียาเสพติดรายใหญ่
ที่เป็นลูกครึ่งนะฮะเจ้าของฉายาแม็กแฝดนรกคู่กับแฝดน้องของเขาที่ตายไปแล้ว
แฝดนรกเนี่ยนะ ไม่ยอมให้จับกลุ่มนะฮะ หลบหนีนะครับเข้าไปในพื้นที่แถวแถวข้างทางนะครับ
ที่เป็นไร่ข้าวโพด หลังชุมชนแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอพระพุทธบาท
แล้วก็มีการยิงต่อสู้กันเกิดขึ้นนะครับหลังจากยิงประทะกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ปรากฏว่านายแม็กคิสเนอร์ถูกวิสามันเสียชีวิตนี่จากการชนะสูตรนะครับ
พบว่าโอ้โหในตัวนะนายชัยวุฒิคริสเนอร์หรือว่าแม็กคริสเนอร์เนี่ย
ตกอยู่ข้างตัวผู้ตายนะครับ แล้วก็ขยายผลไปที่บ้านนะของเพื่อนของในแม็กคิสเนอร์
จากการตรวจค้นในบ้านเจอปืนอีกห้ากระบอกนะครับ
แล้วก็ควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยไปอีกสองคนต้องไปสอบปากคำว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเครือข่าย
ค้ายาเสพติดของแก๊งนี้หรือเปล่านะฮะแก๊งแฝดธมินคิสเนอร์
นายชัยวุฒิคิสเนอร์หรือว่านายแม็กซ์วัยยี่สิบหกปีนะครับ ตอนหลังเนี่ยเปลี่ยนนามสกุลเป็นทารีรักษ์
ก็เลยเป็นชัยวุฒารีรักษ์เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับคดีค้ายาเสพติด
มีหมายจับติดตัวแปดหมายหลบหนีการจับกลุ่มของตำรวจหลังจากที่เมื่อปีหกหนึ่ง
ตำรวจปราบปรามยาเสพติดใช้ปฏิบัติการชัยยะสยบภัยรีเข้าทลายเครือข่ายแฝดนรกคิสเนอร์
ซึ่งในครั้งนั้นนายสุภาชัยหรือว่ามิกคิสเนอร์แฝดน้องถูกยิงเสียชีวิต
ส่วนในแม็กซ์หนีไปนะครับแล้วก็มีข้อมูลว่าหลบหนีออกไปนอกประเทศ
จนกระทั่งเมื่อสามสัปดาห์ที่ผ่านมาตำรวจได้รับรายงานว่าในแม็กซ์เนี่ยเดินทางกลับเข้าไทย
ก็เลยแกะรอยติดตามตัวเพื่อจะรอจับกลุ่มตัว จากการสืบสวนทราบว่า ในแม็ก
แวะไปงานศพของในมิกแฝดน้องที่วัดส่างโศกอำเภอบ้านหมอเมื่อวันอาทิตย์ที่สามสิบ
ชุดสืบสวนก็ติดตามเบาะแสจนเจอตัวนะครับว่าในแม็กซ์เนี่ยไปอยู่กับพวกร่วมขบวนการนะฮะ
ก็ไปแสดงหมายจับกลุ่มแต่ว่ากลุ่มผู้ต้องหาทั้งหมดมีกันห้าคนนะครับใช้ปืนห้ากระบอก
แล้วก็มีระเบิดด้วยพยายามต่อสู้กับเจ้าหน้าที่ยิงปะทะกันอยู่สิบห้านาทีนะฮะ
สุดท้ายแล้วในแม็กซ์ก็ถูกยิงเสียชีวิตนะครับ ที่เหลือก็มีหลบหนีไปบ้างก็ควบคุมตัวไว้ได้สองคน
แฝดธมินคิสเนอร์ก็เลยถูกปิดบัญชีแก๊งค้ายาเสพติดแก๊งนี้แล้วนะครับ
แก๊งนี้นะโอ้โหมีนิสัยนี่คือกล้าได้กล้าเสีย มีเงินดูแลกลุ่มมีเครือข่ายกว้างขวาง
เป็นกลุ่มวัยรุ่นที่ซื้อยาเสพติดค้ายาเสพติดในพื้นที่สระบุรี
แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงโดยในแม็กซ์กับในมิกจะเป็นหัวหน้าขบวนการ
ซื้อขายยาเสพติดมาแล้วก็จะฟอกเงินด้วยการเอาเงินจากการค้ายาไปเปิดเต็นต์รถมือสอง
เปิดร้านบุฟเฟ่ปิ้งย่างอะไรพวกนี้นะครับ รับยาเสพติดมาจากทางภาคเหนือ
พักไว้ที่พื้นที่สระบุรีแล้วก็กระจายขายต่อผ่านทางทั้งไลน์แล้วก็เฟซบุ๊ก
ทั้งคู่เนี่ยเข้ามาค้ายาเสพติดตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
ตำรวจบอกว่า ลูกครึ่งคู่นี้เนี่ยแม็กกับมิกซ์เนี่ย ค้ายาตั้งแต่เป็นเด็กส่งยา
ค่ะยกระดับมาเรื่อยเรื่อย ใช่จากเป็นเด็กส่งยา
แล้วก็มาเป็นคนสั่งการสั่งยามาขายเองแบบนี้นะครับ
เขาฝาแฝดหน้าเหมือนสลับกันทำหน้าที่ได้ สลับหน้าที่กัน โอ้โห
ไม่น่าเชื่อค่ะแต่ก็ปิดตำนานแล้วฮะอืม
ค้ายาเสพติดครับไม่ถูกจับก็ตายฮะใช่มีสองอย่าง